นาฬิกายี่สิบเก้านาทีกลับมาเข้มข้นในทุกประเด็นข่าวข่าวเช้าหัวเขียวนะครับ
ต้อนรับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ
ก่อนจะไปร่วมแสดงความยินดีกับรองปลัดอบตที่บุรีรัมย์นะฮะ
ถูกทีเดียวสามใบสิบแปดล้าน
มาดูนี่ก่อนฮะสาวงานงอกฮะก็คือมีการโฆษณาขายเหมือนยาดม
ยาดมโควิดสูตรเพียงนิดติดแล้วเอาไปเคลมประกัน
ตอนนี้กลายเป็นว่างานงอกเรียบร้อยแล้วครับ
ขายยาดมโควิดนะคะ เราดมตอนเราเป็นโควิดนะคะ
เหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิดแล้วอยากได้เงินในช่วงที่หาเงินยากขนาดนี้นะคะ
ขายค่ะ อันละ ร้อยห้าสิบ นะคะ
พอติดปั๊บแต่ก่อนจะติดเนี่ยไปซื้อประกันก่อน
พอติดปุ๊บก็เอาเงินไปเคลมประกันได้
เหตุการณ์นี้ทัวร์ลงเรียบร้อยทัวร์ลงคนแห่ด่า
สาวคนนี้ก็เลยหันมาด่าสื่อ
นี่พวกคุณเนี่ยจะนำเสนอข่าวไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ถามหนูสักคำเลยเหรอ
ตอนนี้เนี่ยทุกถนนพุ่งมาด่าหนูเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเอาละกินยารักษาซึมเศร้าก่อนเลยเบื้องต้น
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะขายอันนี้มันแค่หลอก
มันเป็นคลิปทำเล่นสนุกแล้วนานแล้วก็ลบคลิปนี้ทิ้งไปตั้งนานแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่อยากแคร์แล้วแต่หากผิดพรบคอมก็ค่อยว่ากันไม่ให้สัมภาษณ์ด้วย
เอาเหรอไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยฮะและยืนยันอีกทีไม่ขายแต่อย่างใดปสด.
แปลดิ ประสาทกินเรียบร้อยเอา คุณผิดคนเดียวประสาทรับประทานไป นะฮะปสด ประสาทแดก อะค่ะ อ้าวเหรออ่าได้ได้อ่าอ่า
อยู่โรงพยาบาลสนามที่แม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่และเขาเป็นแกนนำ เออใช่คนคนนำ ค่ะ หนึ่งในนี้เหรอ
เขาเป็นแกนนำการเต้นเฮ้ยตอนแรกคนดูก็เออใครเครียดดีไปไปมาเจอดราม่าถล่ม
นี่มันโรงพยาบาลสนามชาวบ้านคนอื่นเขาจะหลับเขาจะนอน ต้องการ
ต้องการความสงบนะฮะมาเต้นกันแบบนี้ได้ไงโดนด่าเหมือนกัน
แต่สาวคนนี้ก็ออกมาแก้ว่าวันนั้นเนี่ย
เหตุการณ์มันค่อนข้างเครียดบรรยากาศมันเครียดเลยเต้นโชว์ซะหน่อย
แก้ข่าว ค่ะ คลายเครียด นะฮะคลายเครียดคลายความรู้สึกเครียดๆกับทุกคนเท่านั้นเอง
แต่สาวคนนี้เป็นเจ้าเก่าที่เป็นเจ้าเดียวกับคนมาขาย ยาดมโควิดนะฮะ
เรียบร้อยเลย นะเขาบอกอรรถรสคราวที่แล้วคราวนี้โดนไปเรียบร้อยฮะ ค่ะ
แต่ย้อนกลับไปที่ยาดมโควิดทางสาธารณสุขของเชียงใหม่ก็บอกเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
เรื่องยาดมโควิดที่เอามาเคลมประกันผิดเต็มนะฮะ
พรบคอมพิวเตอร์ดังนั้นเตือนไว้ก่อนเลยไม่ว่าจะใครก็ตามที
จากนี้อย่าทำตามเป็นอันขาดจะมีความผิดฮะ
เช่นเดียวกันกับดรสุธิพลทวีแชร์การ

แล้วมีความตั้งใจจะติดอยู่แล้ว
เพื่อหวังเงินประกันจากการเคมครั้งนี้นะฮะ
นอกจากคุณจะติดโควิดจริงแล้ว

แล้วจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกต่างหากนะฮะ
นี่คือเรื่องของยาดมโควิดครับ
ค่ะเรื่องแบบนี้พูดง่ายอย่าหาทำ